ไปดูกันต่อนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่ไปที่นี่เนี่ย

เพราะว่าเขาไปพบกับสารกุมารที่อยู่ใต้ต้นโพอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ต้องมีน้ำแดงด้วยไหมอะ ต้องพกไปสิคะคุณจะบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่กุมารเนี่ยต้องพกไปเพราะอะไรเพราะที่นี่นะเขาโชคดีถูกรางวัลกันหลายงวดแล้วค่ะคุณ ไปกันค่ะที่บริเวณ
ช้าหน้าวัดท่าหลวงพลตำบลท่าชุมพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ที่บริเวณใต้ต้นโพใหญ่ภายในป่าช้านี้นะคะจะมีสารบางอย่างเนี่ยตั้งอยู่
ซึ่งสารที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือสารกุมารค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นสารกุมารศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบกับคนที่มาขอโชคลาภไปแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เลยแห่แหนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกับสารกุมารนี้ไม่ขาดสายมาตลอดทั้งวันแล้วเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะดูจากของสิ่งที่เอามาถวายให้กับสารกุมารก่อนเลยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ว่าจะเป็นของหลงของเล่นอะไรที่น่าจะเหมาะกับการบูชา
ทีนี้พอไปดูใกล้นะจะเห็นว่าข้างศาลกุมารเนี่ย
จะมีหลุมฝังศพหลุมหนึ่งอยู่ด้วย
ใช่แล้วหลุมฝังศพนี้นะคะคุณคะ
อย่าสิแค่นี้ก็แล้วอะ

ใจเย็นใจเย็นนี่มันยังกลางวันอยู่นะ
เขาบอกว่าหลุมฝังศพที่เห็นอยู่นี้ก็คือหลุมฝังศพของน้องพอร์ต
หรือว่าน้องกุมารที่ชาวบ้านเชื่อว่าประจำอยู่ที่ศาลแห่งนี้นั่นแหละ
รถของเล่นก็มีตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยนะ

ถูกต้องเลยชาวบ้านเขาก็ล่ำลือเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าน้องพอร์สเสียชีวิตขณะที่อยู่ในท้องของแม่

คุณแม่ก็เลยมาขอให้ทางวัดนะคะ
ขออนุญาตว่าขอฝังศพน้องไว้ตรงพื้นที่นี้

บรรดาญาติพี่น้องของคุณแม่น้องพรและชาวบ้านเนี่ย
ก็พากันนำเลขทะเบียนรถที่บรรทุกศพของน้องพอสเนี่ย

ปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยได้โชคได้ลาบกลับมาเป็นแถวเลย
นี่แค่แค่วันแรกที่เอาศพไปฝังนะ
จากนั้นชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันมาอย่างต่อเนื่อง
มาขอน้องพอสอีกขอโชคขอลาบ
แล้วก็ได้โชคได้ลาบกลับไปอีกเช่นเคยนะคะ
แล้วพอมาวันนี้เขาก็บอกว่า
เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะที่คนนิยมมาขอพร
โดยนางสุดาพรกัณหาหนึ่งในผู้ที่มาขอโชคขอลาบเนี่ย
บอกว่าตัวเองเป็นผู้โชคดี
ลาบจากการขอสารกุมารน้องพอร์ตมาแล้ว
ถึงหกงวดติดโอ้โห

ตั้งแต่ตั้งศาลขึ้นมาประมาณสามเดือนเศษเนี่ย
ติดต่อกันโดยตลอดทุกงวดไม่มีพลาดเลยนะคะ

เขาบอกว่าจะมาจุดทูบแล้วเขย่าเซียมซี
พอถูกโชคได้ลาบสมปรารถนาแล้ว
ก็กลับมาหาน้องพอร์ตมหาศาลกุมารแห่งนี้อีก
ก็จะซื้อลูกอมซื้อของเล่นซื้อนมมาให้
เป็นการขอบคุณเป็นการแก้บนนะครับ
เป็นการขอบคุณที่ให้โชคให้ลาบ
บางส่วนที่ถูกรางวัลได้มาเยอะนี่นะ
ถึงขั้นเอาภาพยนตร์
หรือไม่ก็เอาคณะลิเกมารำแก้บนที่ศาลก็มีเลยคุณ
คุณเชอรี่คุณใบตอง คือเรียกได้ว่าเอาอกเอาใจน้องพอชกันชุดใหญ่เลยนะคะ
สำหรับคนที่เขาโชคดีกันมาแล้วนั่นเอง
พี่ชิสาอยากติดต่อน้องพอร์ชไหมอะ

ดิฉันเห็นมีตั้งโทรศัพท์ไว้ด้วย
อยากจะถามคุณผู้ชมที่เขาได้ไปหาน้องพอร์ชมาแล้ว

ฮัลโหลน้องพอร์ตเบอร์อะไรจ๊ะ

เขามีโทรศัพท์ให้น้องพอสด้วยเผื่อว่าเราจะติดต่อน้องพอสโดยตรงได้ไง
อันนี้ก็เป็นให้น้อง เขาหกงวดใช่ไหมลองสองคนสักเจ็ดแปดงวดแล้วกัน

วันนี้ให้น้องพอร์ตโทรมาหาพี่ชิสาก่อนเลยคืนนี้

จะได้โชคดีไง เดี๋ยวไปหาสารน้องพอร์ตเองนะคะ
เพราะว่านี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะ
เพราะว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสิ่งที่จะมายึดเหนียวจิตใจ

ก็เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะหาว่าน้องพอร์ตไม่เตือน
แต่น้องเชอรี่กับพี่ชิสาเตือนแล้ว